ค่ะปัญหาเรื่องที่จอดรถหน้าบ้านเพื่อนบ้านใช่ไหม
เพื่อนบ้านนะฮะอ้าวใครมีปัญหายังไงก็ลองแลกเปลี่ยนกันมานะฮะ

ก็ได้นะครับไลน์ที่หน้าจอก็ได้นะครับที่ชนบุรีเนี่ยผู้โพสต์คลิปบอกว่าเธอมีปัญ

กันขู่ว่าจะยิงเนี่ยจะยิงปืนเนี่ยใส่
ดูคลิปก่อนนะฮะ
จ่ายค่าทำทางอะ จ่ายให้เนี่ย ค่าทำทางก็เรื่องของมึงที่มึงจะจ่ายก็เรื่องของมึง เอออย่ามาเยอะ มาก็มาทีหลัง กูซื้อ มาทำไมเนี่ย รถจะลงทางนี้ก็ไม่ได้ลงทางนู้นก็ไม่

กูยิงปากมึงไงถ้ามึงปากมากกูยิงสวนปากอะ กูยอมติดคุกหกปี ถ้ามึงอยากตายมึงลองลงมาดิ มึงลงมามึงแน่จริงมึงลงมามามามา คุณภาคภูมิ

บ้านเช่ามันก็ลงได้สองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ทำทางอะไรของเขาไว้อีกฝั่งหนึ่งก็
จะมาลงบ้างอะไรบ้างอะไรมันวุ่นวายไปหมดนะฮะ

ได้คุยกับเจ้าของคลิปก่อน
ชื่อน้องป๋อมแปมอายุยี่สิบสองปีนะ เธอบอกว่าเนี่ยหนูก็อยู่ห้องเช่ากับแฟนเนี่ยมาสักปีนึงแล้วนะครับ
มีจักรยานยนต์สี่คันอันนี้ฝั่งปอมแปมนะคู่กรณีลุงกับป้าเมื่อสักครู่เนี้ยนะฮะ
มีกระบะคันหนึ่งเก๋งคันหนึ่งแต่คู่กรณีชอบจอดกระบะล้ำมาหน้าบ้านเธอ
ทำให้เธอเนี่ยแทบจะไม่ได้เอารถยนต์เนี่ยมาจอดจอดได้แค่จักรยานยนต์สี่คัน
คือดูลักษณะแล้วเนี่ยด้วยความที่เป็นห้องเช่าแล้วมันอยู่ติดกันมาก ครับ
แล้วรถกระบะเนี่ยค่อนข้างยาว ก็เลยแบบหน้าล้ำมาอะไรแบบนี้ ใช่
ไม่รู้จะจอดจักรยานยนต์ตอนไหนนะฮะปัญหาก็สะสมเปลยก็แล้วให้เกรงใจกันหน่อย
ก็โดนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายมาเธอเลยเอาเอาอย่างนี้
จ้างช่างเนี่ยมาทำทางขึ้นลงรถจักรยานยนต์ทางฝั่งบ้านที่เป็นบ้านเช่าแล้วไม่มีคนอยู่เลย
ออกเงินไปพันหนึ่ง จอดจักรยานยนต์ข้างล่างทางไม่ได้
จะได้เข็นขึ้นมาจอดข้างบนไปเลยนะครับ สุดท้ายมีปัญหาอีก
เพราะเพื่อนบ้านก็อยากมาลงทางบ้านฝั่งที่จ้างช่างมาทำทางขึ้นทางลงอะไรอย่างนี้อีก
จะมาขอลงด้วย เออมันก็เลยเอ๊ะยังไงกันเนี่ยฮะ
วันเกิดเหตุคู่กรณีโทรมาหาแฟนเธอจะขอจอดรถล้ำมาหน้าบ้าน อ่า ค่ะ
แฟนเธอก็นี่ฮะตามคลิปเนี่ยเธอบอกแฟนเธอก็บอกก็ได้
ยังไม่ทันได้พักผ่อนอะไรได้ยินเสียงจักรยานยนต์ที่จอดหน้าบ้านล้ม
แล้วมองไปเนี่ยเอ้าป้าพรเนี่ย
คู่กรณีเนี่ยที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมาถีบจักรยานยนต์เธอ

แล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิป

ปืนปลอมเขาก็เอาเหมือนชักออกมาขู่ว่าเขามีลูกปืนหกนัดจะยิงให้
ป้าก็ยอมรับว่าอ๋อหญิงในคลิปเนี่ยป้าเองแหละนะ
บ้านป้านี่มีรถสองคันกระบะคันหนึ่งเก๋งคันหนึ่ง
เวลาจอดก็จอดหน้าบ้าน มันบ้านเช่าใช่ไหมล่ะรัชพร
แต่นี่คุยกับคุณนำโชคบุญชู ค่ะป้า
มันบ้านเช่าไงมันห้องแถวไม้ไม้อะ ใครมาก่อนก็จอดก่อนไง ค่ะ
ก็มันพื้นที่มันติดกันเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยเห็นไหมว่ามันติดปลูกติดกันไปหมด
เลย เงี้ยแล้วป้ามีสองคันไม่ให้มันล้ำยังไงอะ

ก็วันเกิดเหตุป้าก็โทรไปหาทางฝั่งแฟนหนุ่มของน้องปอมแปมแล้วอะ

เขาก็บอกว่าจอดได้ป้าโทรแล้วจอดหน่อยนะจอดล้ำได้ไหมเขาบอกจอดได้
แต่พอน้องป๋อมแปมมาถึงไม่มีที่จอดรถโมโหมาด่าป้า ป้าก็ด่ากลับ
ป้าก็ยอมรับว่าป้าก็อารมณ์ร้อนไปหน่อยป้าไปดื่มมาก่อน
มันก็เลยแบบเลยเถิดไปหน่อยนะฮะ อ่านะอ่า ถีบรถล้มเลย
ส่วนเรื่องที่เลยเถิดก็คือเดินไปทุบรถจักรยานยนต์ฝั่งคู่กรณีเขา
รถเลยล้มก็เลยยิ่งไม่พอใจกันหนัก
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นตามคลิป
เราจอดรถล้ำหน้าบ้านเขาเพราะมันรถมันคันยาวแล้วรถเขาจอดไม่ได้
ที่จริงมันก็จอดได้ถ้าเขาจะจอดแต่ทีนี้
เขาบอกเจ้าของบ้านไม่ไม่ให้เขาจอด ไม่ให้เขาจอดเลยบ้านนู้นมันเออเราก็ เราก็ไม่รู้จะทำไง
ร้ายของเขาลูกชายป้าเขาก็เคลียร์กับน้องน้องผู้ชายแล้วก็เป็นพวกกันไงเพื่อนเพื่อนกัน
ป้าก็ไม่รู้ ป้าแต่ลูกชายป้าบอกว่าแม่เงียบเงียบป้าก็เลยไม่ได้อะไรเลยไง
ก็เลยจบไปเลยก็ไม่ได้คุยอะไรกัน
นี่ฮะบ้านเช่ามันสองชั้นไงคนถ่ายคลิปเขาอยู่ข้างบนมั้งตอนนั้นน่ะ
นี่ลุงลุงลุงเนี่ยสามีป้าค่ะที่บอกว่าจะยิงใส่ปากเลยเนี่ย

นี่ลุงบอกนำโชคดูนี่ปืนของลุง

นี่ลุงจะเล่าให้ฟังนะนำโชคนะลุงเนี่ยอายุสี่สิบเจ็ด แต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องในคลิป จ้ะ

บอกให้เป็นข้อมูลเฉยที่พูดว่าจะชักปืนยิงเนี่ยลุงเมา

ทีนี้พอมันมีปัญหาลงเล่งลงเล่งกัน

รำคาญด่าทออยู่นั่นแหละสองฝ่ายเนี่ย
คือรำคาญเมียตัวเองด้วยรำคาญคู่กรณีด้วย

อ๋อเหรอ ไม่ไม่ใช่ปืนจริง อ๋อปืนเด็กเล่นปืนหลาน เห็นเมียทะเลาะโมโหนักกีฬาตรงนี้มัน มันมีอารมณ์ไงเมาแล้วไง ก็ เมาด้วยแล้ว มันเป็นอะไรยังไง ตอนนั้นเมาอยู่ด้วย
เขาเห็นเขาเถียงกันแล้วก็ท้าทายกันผมก็เลยบอกลงมาคุยกันสิอยากให้ผู้หญิงคุยกัน ผม
ผมไม่ได้ไปยิงไปอะไรหรอกปืนมีไหน
เมาผมกินยาดองกินเบียร์มาสองขวดยาดองอีกกลมหนึ่ง

ลุงไม่มีคำว่ารำคาญเมียสักคำรัชพร
นี่สุดท้ายเจ้าของบ้านเช่ามาเคลียร์ให้ฮะ

เจ้าของบ้านเช่านะฮะพี่ ภูมิพิษอายุสี่สิบสามเจ้าของบ้านเช่า มาไกล่เกลี่ยให้บอกเอาอย่างนี้ นะ ค่ะ อืม

เจ้าของบ้านเช่าบอกว่าที่เนี่ยมันยังเหลืออีกตั้งเยอะนะ
ฝั่งของตรงห้องเช่าว่างหรือว่าอะไรยังไงพวกนี้มันเหลืออีกตั้งเยอะ
ไม่มีที่จอดจอดตรงไหนจอดกันตามสบาย

จอดมาเลยนะจอดล้ำมาทางฝั่งของห้องที่ว่างอยู่ก็ได้

แล้วถ้าเกิดไอ้บ้านว่างเนี่ยมีคนมาเช่าทำยังไง
เขามีประสบการณ์ร่วมแล้วเดี๋ยวเขาคงหาทางออกที่ดีได้